อันนี้ของพี่บอกว่าท้องใช่ไหม

สำหรับนางแบบสาวคนสวยโอเดชหายไปนานกลับมาทั้งที
มีข่าวบอกว่าเธอหายไปเพราะว่าไปเลิกรากับหนุ่มตาน้ำข้าว
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเธอท้อง

ท้ายที่สุดเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่แจ๊คไปมาใช่ไหมไปเจอคุณโอเดตมาในงานประกาศรางวัลพร้อมกับหนุ่มตาน้ำข้าวสูงยาวข่าวดี
ไม่รู้ว่าจะเป็นหวานใจคนใหม่หรือเปล่านะคะ

ก็มีค่ะก็มีคนที่คบอยู่ด้วยนะ

หลังจากที่เราเคยแต่งงานมาแล้ว

แล้วสามสิบวันเด็กก็ต้องกลับมาที่นี่ครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
เพียงแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ว่ากลับมาแล้ว

รับค่ะวันนี้ก็เพิ่งไปถ่ายรายการมา

เขาประกวดนายแบบมาแบบสไตล์แบบมิเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ

ที่บอกว่าอายุยังน้อยกว่าด้วย

แล้วคือมีข่าวกับผู้ชายเยอะมาก

ก่อนจะไปทาทาก่อนจะไปแต่งงานก่อนจะเลิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เทนนิสชื่อดังของเราเป็นแฟนนางมาก่อนนะคะ
นั่นคือปีทองของเธอจริงเนาะ